มาดูเรื่องนี้กันต่อก็เมื่อสักประมาณตีสี่
เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ลาว อ่า
ก็ทำให้หลายพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะที่จังหวัดน่าน
ตอนนี้ก็เข้าไปสำรวจความเสียหาย
จากแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดแปด ริกเตอร์ค่ะ
โซนจังหวัดน่านเนี่ยก็จะมีสถานที่สำคัญ

วันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ออกสำรวจค่ะ
โบราณสถานสำคัญในพื้นที่เทศบาลเมืองน่าน
อันนี้คือที่วัดภูมินก็พบว่ามีรอยแตกร้าวหลายจุดเลยค่ะ
ทั้งภายนอกและภายในตัวพระวิหารนะคะ
เบื้องต้นก็จะมีองค์พระพุทธรูปที่บริเวณเข่านะคะ
ข้อมือมีรอยแตกร้าวเพิ่มเติม
อุโบสถแผ่นกระเบื้องหลังคาก็ซุดนะคะ
อันนี้คือผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด ริกเตอร์
ที่ประเทศลาวเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ยังมีที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร
ตำบลในเวียงวัดพระธาตุเขาน้อยนะคะ
และวัดพระธาตุแช่แห้งอารามหลวงนะคะ
ตอนนี้องค์พระธาตุกำลังอยู่ระหว่างการบูรณะซ่อมแซม
เพื่อเตรียมเฝ้าระวังจากสถานการณ์แผ่นดินไหวค่ะ
ส่วนการบูรณสังขรก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากร
เข้ามาสำรวจให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ประเมินกันต่อไปค่ะ
ในโลกออนไลน์มีการโพสต์คลิปวงจรปิดในพื้นที่จังหวัดน่านที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวนี่แหละค่ะ
แล้วกล้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นนะคะว่า เนี่ยค่ะนี่คือแรงแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด ริกเตอร์ที่มันสะเทือนมาจากศูนย์กลางที่ลาวนะคะ นี่ไง
เนี่ยค่ะอันนี้คือคลิปหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งเราจะเห็นผู้ประสบเหตุด้วย นะคะ
โอ้โหแรงนะเนี่ย คุณผู้ชมดูดูดูสุนัขตัวน้อยตรงด้านล่างของภาพนะคะ
มันกำลังหลับอยู่ช่วงประมาณตีสี่ มาละ มาละ อ่าอยู่อยู่อยู่ตรงยางรถใช่ไหมฮะ
แผ่นดินไหวมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันเริ่มสั่นสะเทือนแบบนี้นะคะ ครับ
เริ่มรู้สึกได้ เนี่ยค่ะก็ต้องตื่นนะคะนะคะ โอ้โห
เพราะว่าอยู่ก็มีแรงสั่นสะเทือนในลักษณะแบบนี้นะคะ
ทีวีบ้านท่านไม่ได้มีปัญหานะครับอันนี้คือข่าวแผ่นดินไหวอยู่นะฮะ
เนี่ยค่ะ ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศลาว แล้วก็สั่นสะเทือนมาถึงบ้านเราด้วยแรงสั่นสะเทือนขนาด ห้าจุดแปด นะคะ ครับ